การคราวนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าวัดสมณัฐ
มีคนเข้าไปโพสต์คลิปทาง เฟซบุ๊ก บอกว่า
อ้างว่าถูกตำรวจซึ่งยืนอยู่หน้าวัดเนี่ย
ยื่นมือเข้าไปในรถลักษณะคล้ายว่าตบหน้า
เพราะว่าตัวเองเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายแต่ตำรวจยืนขวางเอาไว้
เขาบอกแบบนี้นะครับดังนั้นเปิดกระจกลงไป
ว่าจะบ่นสักหน่อยยังไม่ทันบ่นโดนตบหน้าซะแล้วนะครับ
แต่วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
รวมทั้งตำรวจที่ปรากฏในภาพดังกล่าวนั้น
ก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ
ก่อนจะไปติดตามคำชี้แจงไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ

เป็นคลิปที่มีการโพสต์ออกมาแบบนี้นะครับ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับตำรวจลักษณะยื่นมือเข้าไป

หลังจาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ชื่อว่าสนับสนุนปฏิรูปตำรวจ
เผยแพร่คลิปวิดีโอซึ่งอ้างว่า
ตำรวจจราจรรายหนึ่งที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ
บริเวณปากซอยพเนียงวัดสมนัตวรวิหาร
ผู้โพสต์นั้นระบุข้อความอธิบายบอกว่าแบบนี้ครับ
รถคันดังกล่าวจะเลี้ยวซ้ายแต่ตำรวจยืนขวาง
โดยไม่สนใจว่ารถจะเบียดกัน
พอคนขับเปิดกระจกบ่นออกไป
ก็ถูกยื่นมือเข้าไปตบหน้าอย่างที่เห็นนะครับ

ยื่นมือเข้าไปป๊าบแบบนี้นะฮะ

ก็บอกว่าลุแก่อำนาจนิ้วไหนไม่ดีต้องตัดทิ้ง

แต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมา
พันตำรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานนั้นออกมาบอกนะครับบอกว่า
ขณะนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องดังกล่าวแล้ว
หากผิดจริงก็ว่าไปตามผิด
แต่ถ้าหากว่าไม่ผิดก็ขอความเป็นธรรมให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย

เตรียมดำเนินคดีกับผู้โพสต์คลิปนะครับ

ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
พร้อมเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยนะครับ

ร้อยตำรวจเอกอัธวิทย์เรืองโภควิทย์ครับ
ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ช่วยราชการปฏิบัติหน้าที่การจราจรที่สนนางเลิ้ง
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงประมาณหกโมงเย็นก็การจราจรหนาแน่นแบบนี้นะครับ
คราวนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ขณะที่ตำรวจนั้นยืนปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก
อำนวยการจราจรบริเวณทางเข้าวัดสมนัตถนนพเนียง
ซึ่งตัดกันกับถนนนครสวรรค์นะครับ
รถคันดังกล่าวครับพยายามที่จะเลี้ยวขวา

ซึ่งร้อยตำรวจเอกอัธวิทย์นั้นแจ้งว่าไม่ให้เข้า

ในถนนพะเนียงปากทางเข้าวัดไม่สามารถเข้าได้นะครับ

กรุณาไปใช้ถนนกรุงเกษมมุ่งหน้าเข้าวัดแทนจะดีกว่า
แต่คนขับไม่พอใจเปิดกระจกรถมาถามชื่อ
ต่อว่าด้วยวาจาไม่สุภาพนะครับ

ขณะนั้นการจราจรก็ติดขัด
ตำรวจจึงยื่นมือเข้าไปเพื่อโบกรถให้ชิดซ้าย
จากนั้นคนขับรถก็ขับออกไป
และยืนยันนะครับว่าตำรวจไม่ได้ตอบโต้
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายคนขับรถอย่างแน่นอน

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ตำรวจบอกว่าเหมือนกับคว้ามือเข้าไป
ปัดโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ที่คนอยู่ในรถ
กำลังหยิบขึ้นมา ถ่ายตำรวจนั่นเองนะคะ ค่ะ